นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
นำทีมผู้นำท้องถิ่นแถลงเตรียมจัดงานฤดูหนาว
และงานโอท็อปของดีเมืองเชียงใหม่
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
โดยมีผู้เข้าร่วมประกวดนางสาวเชียงใหม่
จำนวน สามสิบ สาวงามเข้าร่วมแถลงข่าวครั้งนี้ด้วย
โดยกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ ห้า ถึง สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ณบริเวณสนามด้านหลังศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่
ภายในงานมีการจัดประกวดนางสาวเชียงใหม่
การออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อป

กิจกรรมกาชาดการกุศลของเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่
นิทัศกาลความรู้ของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน
ตลอดจนกิจกรรมภาคบันเทิงจากศิลปินนักร้องชื่อดัง
และกิจกรรมพิเศษอีกมากมาย
โดยการจัดงานดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่